เรื่องนี้หน่อย เปรมชัยพ้นเรือนจำได้ลดโทษคดีล่าเสือดำครับ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะดูรายละเอียดว่าทำไมคุณเปรมชัยถึงนะครับ
ได้รับการปล่อยตัวนะครับดูตั้งแต่ออกจากเรือนจำเลยฮะ
ไหนลุกนะโอเคได้ที่อะไรลุกเลย
ทันทีที่ประตูเรือนจำทองผาภูมิเปิดออกครับที่เดินออกมาคือนายเปรมชัยกรรณสูตร
อายุหกสิบเก้าปีสวมเสื้อสีฟ้านะครับแล้วก็เดินโดยมีไม้เท้าประคองตัว
ญาติแล้วก็ทนายนะครับรีบเข้าไปรับพาขึ้นรถบ้านนะครับ
รถบ้านนะครับแล้วก็รีบขับออกไปอย่างรวดเร็ว
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นายวิทูลยิ้มพรายนะครับ
ทนายความส่วนตัวเปิดเผยบอกว่านายเปรมชัยได้รับการปล่อยตัวนะครับ
ได้รับการปล่อยตัวแล้วก็จะไปพบแพทย์ประจำตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร
เพื่อรักษาอาการป่วยครอบครัวเพิ่งทราบข่าวนะครับ
ว่านายเปรมชัยนะครับได้ปล่อยตัวช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
เอาล่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็คงจะสงสัยนะฮะว่าอ้าว
ติดคุกไปปีกว่า ปีกว่าทำไมอะทำไม ปีกว่าเองนะ
กรมราชธรรมชี้แจงแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
การปล่อยตัวนายเปรมชัยนะครับเป็นไปตามมติที่ประชุมคณะอนุกรรมการ
เพื่อพิจารณาวินิจฉัยลดวันต้องโทษจำคุกซึ่งมีผู้ต้องขัง
ได้รับการอนุมัติ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ราย นายเปรมชัยได้รับการปล่อยตัวใน สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ
ก็ต้องใส่กำไรอีเอ็มคุณเปรมชัยไม่ต้องใส่นะครับ
จากท่านมีแผลที่ข้อเท้านะครับจากโรคเบาหวาน
ซึ่งวันเดียวกันนี้นะครับมีผู้ได้รับการปล่อยตัวเนี่ย
รวมหนึ่งร้อยสิบสามคนครับนายเปรมชัยเนี่ยย้อนไป
คุณผู้ชมคงจำได้แหละนะครับเป็นคดีดังมาก
ถูกดำเนินคดีนะครับในข้อหาล่าสัตว
ก็คือเสือดำในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน
ระหว่างวันที่สี่ถึงหกกุมภานะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
แล้วก็มีนะครับคนถูกจับด้วยรวมสี่คนด้วยกัน
ซึ่งนายเปรมชัยประกันตัวสู้คดีตั้งแต่สารชั้นต้นนะครับ
กระทั่ง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดทองผาภูมิ
ท่านอ่านคำพิพากษาสารดีกาสั่งจำคุกนายเปรมชัย
ไม่รอลงอาญาสองปีสิบสี่เดือนชดใช้เงินสองล้านบาท
ส่วนจำเลยที่เหลือนะครับก็พิพากษาจำคุกตามความผิด
ต่อมาในเปรมชัยนะครับก็ได้ลดโทษนะครับ
ลงแปดเดือนเหลือสองปีหกเดือนหลังจากพรบคุ้มครองสัตว์ป่าแก้ไขใหม่
ซึ่งจากอัตรารับโทษพบว่านายเปรมชัยจำคุกมาแล้วนะครับ
หนึ่งในสามอีกทั้งเป็นผู้ต้องขังสูงอายุมีโรครุมเล้า
จึงเข้าเงื่อนไขระเบียบที่จะพิจารณาได้ก็ต้องจับตาดูนะครับว่า
นะครับคนดัง คนดังที่อยู่ในข่ายลักษณะแบบนี้อืม
มีโรคประจำตัวสูงอายุเนี่ยนะครับจะได้รับ ข้อยกเว้นหรือข้อพิจารณาตามนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ